หลายคนงงเขาเสงกอกันทำอะไรกัน
เขาบอกว่าเสียงกรองเนี่ยแข่งตีกอง
เป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ

ตีไป ไป ไป

แข่งกันนานแค่ไหนเนี่ยสามวันเหรอ?

โอ้โหนั่นคือการเสงกรองแข่งตีกรองฮะ
คือต้องมีเรี่ยวแรงมีพลังที่แบบว่าแข็งแกร่งนะ

ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
จะมีการจัดการแข่งขันเสงกลอง
และการแข่งขันกลองยาวโบราณ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็จัดงานแบบนี้เป็นประจำแหละครับ
ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วพิธีกรรมอย่างนี้ไอ้เรื่องการแข่งขันแบบนี้

การเสียงกรองเนี่ยคือการตีกรองแข่งขันกัน
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับชาวบ้าน

เพื่อที่จะสืบสารประเพณีวัฒนธรรมอดีงามของชาวอีสาน

กลองเนี่ยนะฮะที่ใช้เสงใช้ตีเนี่ยนะ
เป็นกลองกิ่งที่ชาวบ้านทางภาคอีสานเขานิยมใช้ตี

และใช้บันเลงแข่งขันในงานบุญประเพณีอย่างเช่น

ก่อนจะใช้กรองแข่งขันเขาจะต้องมีการไหว้ครู
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล
งานจะได้จัดมาได้อย่างสบายและราบรื่นนั่นเอง
ปกติเครื่องดนตรีไทยเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า

เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
และยังเป็นการละเล่นและเป็นกีฬาพื้นบ้านด้วย
การประชันกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายมาเลยนะ
กรรมการเนี่ยต้องฟังเสียงกลองที่แบบว่า
มันต้องมีเสียงที่โอเคด้วยนะ
โอเคที่ว่ามันเป็นยังไง แบบไหนอะ
แหลมใสกลาง

ก็คือไม่ได้ตีขอบอะ

คุณเคยตีกลองแล้วลงขอบมันจะแปลกป่ะ?
แล้วเจ็บมือด้วยถ้าโดนถ้าตีโดนขอบ
ให้ดูกันแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการ
อนุรักษ์กันเอาไว้ต้องขอขอบคุณ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยนะครับ
ก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์ประเพณีดีเอาไว้เนาะคุณผู้ชม